กับรางวัลล่าสุดที่เพิ่งคว้ามารับมากับมือหมาดเลย
สำหรับรางวัลดาวรุ่งหญิงแห่งปีจากเวทีนาตราชนั่นเองค่ะ
ใบเฟิร์นเขาอยู่วงการนี้มาสิบปีแล้ว

เธอจะรู้สึกยังไงบ้างไปฟังเธอเลยค่ะ
แค่มีโอกาสเข้าชิงสองรางวัลนะดาวรุ่งกับหมิงแค่นี้เฟิร์นก็แบบไม่หวังแล้วแล้ว ดีใจ ดาวรุ่งก็ดีแล้วเออถ้าเกิดได้ดาวรุ่งไปเรื่อยๆทุกปีก็เป็นเรื่องราวดีๆค่ะชื่นใจมากๆไม่รู้จะอธิบายไงนี่มือยังเย็นอยู่เลยอะดีใจ
คือหลายคนเนี่ยในชาวเน็ตเขาก็มีการพูดกันว่าเอ๊ะทำไมเพิ่งได้ดาวรุ่งอยู่มาตั้งสิบปีแล้วดาวรุ่งเนี่ยมันเหมือนน่าจะเป็นแบบรางวัลของดาราที่เพิ่งเข้าวงการมาใหม่ๆหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ
ส่วนเรื่องงานเนี่ยหลังจากที่เธออยู่ในสเตตัสฟรีแลนซ์มานานนานแล้วก็มีผลงานหลากหลายให้ได้ติดตามนะ
ล่าสุดเนี่ยทางช่องสามเขาต้นสังกัดของหวานใจในท็อปจรนเนี่ยเห็นว่ามาจีบใบเฟิร์นให้ลงจอมาปะกันกับท็อปด้วยจะจริงหรือเปล่าไปฟังเฟิร์นอีกครั้งค่ะ
ไม่มีเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าให้โอกาสทางเราก็ยินดีค่ะ

น่าจะติดแน่นอนเพราะไม่เคยทำงานด้วยกันมาก่อนเลยหนูสองคน

จะเป็นคุยเล่นหรือแบบไร้สาระอะไรอย่างนี้มากกว่า
อัปเดตตอนนี้ก็คือเรียกว่าเพื่อน
ก็เรียกอะไรก็ได้ค่ะแต่ว่าก็เป็นคนที่สนิทที่สุดตอนนี้

มีติดต่อเป็นงานเป็นละครเป็นอะไรอย่างนี้เข้ามามากกว่า
ก็เป็นเรื่องของคิวอะไรอย่างนี้แต่ไม่ได้แบบติดต่อไปเส้นไปอะไรอย่างนี้
ก็ต้องรอดูหรือว่าคอนเฟิร์มไปแล้วช่องสาม
ยังเลยค่ะยังคิวไม่ได้
ก็ต้องรอดูต่อไปนะคะว่าจะมีผลงานให้ได้ติดตามแบบว่าแพ็คคู่คู่กันหรือเปล่า